ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่สบายใจกับพระรูปหนึ่ง
เรียกเป็นหลวงตาแล้วกันนะอายุท่านเยอะแล้ว
หลวงตาท่านเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่ชาวบ้านมองว่าไม่เหมาะสม
รวมตัวกันเอาง่ายจะขับไล่ท่านให้ออกจากวัดไปเลย
ทีแรกเหมือนจะจบด้วยดีนะท่านก็ยอมแล้ว
ยอมว่าเดี๋ยวจะออกแล้วจะออกจากวัดแล้วแต่ขอเวลาเก็บของหน่อย อืม
ชาวบ้านบางส่วนไม่พอใจบอกออกเดี๋ยวนี้ ท่านต้องออกเดี๋ยวนี้ อืม
หลวงตาท่านไม่พอใจลงไปข้างล่างหยิบปืนมายิง
ใส่สมาชิกอบตที่อยู่ในที่ประชุมคุณผู้ชมฮะ
แล้วตัวหลวงตาโดนประชาธรรมไปด้วยครับ
แล้วดูสภาพหลวงตานี่คือขนาดเห็นแค่ข้างๆนะเดี๋ยวจะให้ ดูหน้าเต็ม ใช่ โอ้
เพราะว่าแบบตาปูดตาปิดปากเตอ

ช่วงสายเมื่อวานนี้ตำรวจสภศรีสัชนาลัยที่สุโขทัย
ก็ต้องไปควบคุมตัวพระประเสริฐเดชอุดมอายุเจ็ดสิบปีครับ
เพราะว่าพระประเสริฐเนี่ยไปก่อเหตุยิงในจอมยงญาติ
ซึ่งเป็นสมาชิกอบตตำบลแม่สำกลางที่ประชุมบนสารวัฒน์ก่อระเบียง
แล้วตอนเจ้าหน้าที่เข้าคุมตัวพระประเสริฐนี่ก็โอ้โห
เลือดอาบหน้าคุณผู้ชมฮะตาบวมปูด
เพราะว่าโดนชาวบ้านเนี่ย รุมรุมประชาธรรม
แล้วก็จับมัดมือมัดเท้าด้วยเชือกเอาไว้
นี่ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งตัวไปไปโรงพัก
ส่วนในจอมที่โดนยิงเนี่ยโดนยิงด้วยปืนลูกซองสั้นของพระประเสริฐครับ
โดนยิงเข้าสี่ข้างซ้ายนะถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วก่อนอันนี้

ส่วนนี้ก็ให้ดูให้ดูพระประเสริฐนะ
ดูสิหลวงตากำลังจะขึ้นไปบนโรงพักนี่ก็จะไม่ไหวเลยนะ

ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขานัดประชุม
นัดประชุมเพื่อจะขับไล่พระประเสริฐนี่แหละ
พฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงอะ
อันทภาณก่อเหตุทำร้ายเจ้าอาวาสวัด
ซึ่งท่านก็อาภาษณ์พิการด้วย
ตอนแรกในที่ประชุมเหมือนจะจบดีนะ

เดี๋ยวอัตมาจะออกก็ได้ออกจากวัดก็ได้

ขอเวลาเก็บข้าวเก็บของก่อนของอัตมาเยอะ
ชาวบ้านบางส่วนโอเคพอใจ
แต่บางกลุ่มบอกไม่ได้พระประเสริฐท่านต้องออกเดี๋ยวนี้
พระประเสริฐก็เลยไม่พอใจจะอะไรกันนักกันหนา
ลงสาราไปเอาปืนในกุฏิมายิงปั้งใส่ในจอมเลยครับ
แล้วก็โดนชาวบ้านเนี่ยมาแย่งปืนแล้วก็รุมประชาธรรมไป
ก็ต้องฟังพระประเสริฐด้วย ท่านสารภาพนะว่าเอออาตมาก็ยอมรับ
โอ้โหนี่ไง คุณผู้ชมดูดูหน้าสิตาปิดไปแล้วอะ ก็ถึงบอกไง
จะว่าไปตาปิดสองข้างแล้วมั้งเนี่ย
พระประเสริฐสารภาพว่ามีเรื่องบาดหมางกับคนเจ็บก็คือในจอม
สมาชิกอบตอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเรื่องการทำบัญชีเกี่ยวกับการเงินที่มันไม่ชัดเจน

อาตมาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายนะ
เพราะอัตมาเองเป็นคนคอยเตรียมอาหารให้เจ้าอาวาสฉันซะด้วยซ้ำ
ฟังพระประเสริฐด้วยครับ ใส่ไล่เขาสัมภาษณ์สัมเปต ไปใส่บาตรให้มันกินเด้อ ไปว่าโดยตามมาเจ้าบ้านเจ้าจองคนที่ไป ประสบ
ทุกคนก็คือพวกมันทั้งนั้นคนอื่นบ่มีมา เวกเวกเวกใส่เขาอย่างเดียวมันก็น่าโมโหนะโยม วันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง เรานี่เป็นคนดากับข้าวทุกสิ่งทุกอย่างให้แกกิน
พอแกกินแล้วปุ๊บนะแกจะขายกับข้าวมาใส่ในถ้วยที่แกกินนั่นน่ะ
ทีนี้เราจะกินบ้างแกเอาของเราทิ้งข้างล่างแล้ว
เราไปบอกว่าหลวงพ่อทำอย่างนี้ทำไมอะ
โวกโวกโวกใส่เราอาตมาเออ ผมก็มือผลักหน้าผากแกอย่างนี้แหละ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคู่กรณีท่านเยอะ นอกจากชาวบ้านที่ไม่พอใจ ครับ
นอกจากในจอมใช่ไหมที่เป็นสมาชิกอบต.
เจ้าอาวาสวัดล่ะอย่างพระอธิการแก่นปุญญกาโมครับ
ตบทั้งเอาจานข้าวทุบหัว
ส่วนผู้ใหญ่บ้านอย่างผู้ใหญ่เพนภาเอี่ยมชื่น
เรื่องเงินถวายค่าครองผ้ากระถิ่นห้าพันบาท
ที่พระประเสริฐอ้างว่ายังไม่ได้รับเลย
ระแวงว่าจะถูกนายจอมทำร้ายเขาให้
จนวันประชุมนี่แหละในจอมถามพระประเสริฐว่า
เนี่ยท่านมากล่าวหาว่าผมจะทำร้ายจริงหรือเปล่า
พระประเสริฐก็เลยไม่พอใจ มันก็เลยขาดผึงไงคุณผู้ชมฮะ
ผึงปุ๊บไปเอาปืนมายิงในจอมเลยครับ